คุณผู้ชมฮะที่พักสงภูหินกองจังหวัดหนองบัวลำพู
ที่เป็นข่าวนะฮะว่ามีคนที่ทำการฆ่าตัวตายนะ
ด้วยการให้ตัดศีรษะนะครับเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอย่างนี้นะฮะ
ทีนี้เรื่องของรูปปั้นถวายศีรษะนี่แหละครับ
กลายเป็นประเด็นที่ว่าต้องมีการทุบหรือว่ายังไม่กล้าทุบแต่อย่างไรนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็มีมติออกมาจากทางจังหวัดนะฮะ
แล้วก็หลายหน่วยงานที่มาประชุมร่วมกันบอกว่าต้องทุบซะนะครับ
สำหรับรูปปั้นตรงนี้กลัวว่าเดี๋ยวคนจะไปหลงเชื่อ
จะเลียนแบบ แล้วก็จะเลียนแบบทำตามนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นการผิดคำสอนของศาสนาพุทธเนี่ยนะฮะ
แต่ทีนี้ครับทางจังหวัดบอกว่างั้นควรจะมีการทำพิธีก่อนซะหน่อย
บอกกล่าวซะหน่อยว่าเรากำลังจะทุบรูปปั้นตรงนี้
นี่เป็นช่วงที่ทางพรามคนหนึ่งนะครับ
เขามาบอกว่าเราจะทำพิธีในการเสี่ยงทายจากเทวดาฟ้าดิน
ผู้สื่อข่าวทุกคนจับเชือกไว้นะ
แล้วก็ถ้าหินแกว่งถ้าหินเวียงแปลว่าถ้าหินวนขวา
แสดงว่าทุบรูปปั้นนี้ได้
คุณผู้ชมมาดูจังหวะนี้หน่อยที่พรามท่านนี้เป็นผู้นำทำพิธีนะครับ
ให้ทุบ ขอให้แกว่ง เวียนขวา แรงแรง แรงขึ้น แรงกว่านี้ แรงขึ้นอีก เร็วขึ้น เร็วกว่านี้ เร็วขึ้นอีก ถ้าช้า ไม่เชื่อ ขอให้แกว่ง เวียนขวา แรงแรง แรงขึ้น แรงกว่านี้ แรงขึ้นอีก เร็วขึ้น เร็วกว่านี้ เร็วขึ้นอีก ถ้าช้า ไม่เชื่อ ถ้าให้ทุบจ
ริง ขอให้เร็วขึ้น ให้ทุบจริง
และขอให้แกว่ง เข้าหา
รูปปั้น ดังกล่าว ด้วยเถิด

แข็งแรง แรง แรงขึ้น แรง

โอเค อะโอเค

แล้วก็หินแกว่งหินเหวี่ยงหินแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะ
แล้วให้ผู้สื่อข่าวดึงเชือกกันอยู่นิ่งนะ
ถ้ามันเวียงมันแกว่งเนี่ยแสดงว่าเทวดาฟ้าดินเนี่ย
ท่านให้ทุบรูปปั้นถวายหัวถวายเสียนี้นะครับ

แต่หลายคนก็เห็นนะว่ามือของนักข่าวอยู่นิ่ง
นิ่งตามที่หมอพรามบอก
แต่ว่ามือของหมอพรามก็ออกจะเวียงนิดหน่อย
แต่ไม่เป็นไรอันนี้ถือว่าเป็นการทำพิธี

เพื่อที่จะทำการทุบทำลายรูปปั้นถวายหัวถวายเสียนเนี่ยนะครับ
โดยพรามที่มาทำพิธีเนี่ยนะฮะก็คือพรามพระเด็จโยธผล

ซึ่งเป็นพรามเชิดชูเกียรตินาคาราชทองคำปี สองพันห้า
มาพร้อมพรามลูกศิษย์อีกหนึ่งท่านนะฮะ

แล้วก็ให้ผู้สื่อข่าวมาร่วมทำพิธีในการเสี่ยงทายด้วย
ผู้สื่อข่าวแต่ละสำนักก็ต้องมาดึงเชือกกันแบบนี้
เมื่อได้รับคำทำนายแล้วแสดงว่าทุบได้สำหรับรูปปั้นนี้นะครับ
หลังจากนั้นพรามพระเด็จแล้วก็ลูกศิษย์ก็เดินไปที่รูปปั้น
พร้อมกับทำนายว่ารูปปั้นถวายหัวเนี่ย

เพราะรูปปั้นเกิดจากการสร้างของผู้มีจิตอุตริวิชา
หรือเรียกว่าเดรัชฉานวิชา
จากนั้นพรามก็สวดคาถาหน้ารูปปั้น
แล้วก็ใช้คดชะกุดหรือว่าตะขอช้าง

ก่อนจะให้ลูกศิษย์เริ่มทุบนะคุณประเดิมก่อน
ประเดิมทุบบริเวณส่วนหัวก่อน
ส่วนหัวที่ในรูปปั้นเขาก็จะเป็นมือยื่นออกมาถวายหัวเนี่ยนะ
ทุบส่วนหัวก่อนเป็นลำดับแรก
แล้วก็มีพันเอกพุทธิวัฒน์สิริพงพล
รองภูมิในการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณา
จากจังหวัดหนองบุรมภูนายอำเภอ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาร่วมในการทุบตรงนี้ด้วย
ก็เป็นความเชื่อของไทยนะคุณ
อย่างไรก็ตามเราก็มีความเชื่ออยู่
จะทำพิธีอะไรก็ต้องนี่มีการบอกกล่าวเทพพยดาฟ้าดินกันก่อน
หลังลูกศิษย์พรามทุบแล้วเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ทุบต่อแล้วครับด้วยขวานสองเล่ม
แล้วก็ใช้ครีมตัดเหล็กในการตัดเหล็กเสริมโครงสร้างออก
เพราะว่าตัวรูปปั้นนอกจากเป็นปูนแล้วก็มีเหล็กเสริมโครงสร้างอยู่ภายในนะครับ
แล้วเขาบอกว่าระหว่างที่ทุบขวานหักไปหนึ่งเล่ม
บางคนก็บอกโอ้โหเป็นเรื่องของอาถรรพ์อะไรหรือเปล่า
แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกเพราะรูปปั้นค่อนข้างจะแข็งแรง
เหล็กก็เต็มไปหมดเลยโครงเหล็กก็แข็งแรงแล้วก็ปูนก็อัดแน่นนะฮะ
ทำให้ขวานมันก็เป็นไปได้ที่มันจะหักนะครับ
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาทุบนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่สักประมาณบ่ายสองกว่านะ

จากนั้นก็ใช้ผ้าขาวห่อแล้วก็ทยอยขนขึ้นหลังรถกระบะ

เขาบอกว่าที่ต้องใช้ผ้าขาวห่อตั้งแต่แรก

เพราะว่าถ้าตามหลักการทุบแล้วมันจะได้ไม่กระเด็น
เศษปูนมันจะได้ไม่กระเด็นนะครับ
แล้วพอทุบเสร็จก็ใช้ผ้าขาวห่ออีกทีนึง
แล้วก็เอาขึ้นหลังรถกระบะนำไปทิ้งที่กองขยะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ปิดไม่ให้คนทั่วไปเข้าไปนะครับ
อยู่ห่างจากสำนักสงฆ์ประมาณสิบเอ็ดกิโลเมตร

ทุบจนแตกละเอียดอีกครั้งหนึ่งจนไม่เหลือเขาเดิมนะครับ
เพราะว่าการทุบจากที่พักสงฆ์เนี่ย
ก็ทุบเป็นชิ้นใหญ่ไปก่อนนะฮะ
เอาให้เคลียร์ไปทีละเปาะทีละเปาะเนาะ
พอทุบชิ้นใหญ่แล้วขนไปที่กองขยะ
ค่อยไปทุบให้ละเอียดเรียบร้อยนะครับ
ทีมข่าวได้ไปพูดคุยกับนายประยูนรัตนปัญญา
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ
ซึ่งเป็นคนแรกที่เข้าไปทุบรูปปั้นนี้
ต่อจากลูกศิษย์ของพรามนะครับ

เรื่องของอาถรรพ์ของรูปปั้นกลัวอยู่เหมือนกันนะครับ

แล้วก็รูปปั้นนี้ดูน่ากลัวไม่เคยพบเห็นที่ไหนมาก่อน
แต่ในเมื่อผมเองเป็นเจ้าหน้าที่
ผมเองเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผมก็ทำตามหน้าที่แล้วครับ
ผมเชื่อเลยว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
เพราะว่าตอนทุบผมก็อธิษฐานในใจเหมือนกัน
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ
ส่วนสาเหตุที่ต้องทุบทำลายรูปปั้นนี้นะครับ
ทางด้านของพันเอกพุทธิวัฒน์นะครับซึ่งเป็นกอรมนในพื้นที่
ก็บอกเหตุผลบอกว่าเพราะรูปปั้นนี้เป็นเชิงสัญลักษณ์ที่ไม่ถูกต้อง
ขัดต่อหลักศาสนาสร้างความเข้าใจผิดให้แก่ชาวพุทธ
แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันการลอกเลียนแบบและความเชื่อที่ผิด
ก่อนหน้านั้นเขามีการประชุมหารือไม่ใช่อยู่จะทุบ

ผู้ว่าเองทางกอรมนทางทหาร
หรือว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางสำนักพุทธอะไรเนี่ย

เพราะว่าตอนแรกคนที่เคารพสัทธาลูกศิษย์ลูกหา

ก่อแล้วข้างบนเป็นพระพุทธรูป

ส่วนที่เขาเห็นด้วยเขาบอกว่าโล่งใจสบายใจอย่างน้อย

อีกส่วนก็ยังเสียดายอยู่นะครับแต่สุดท้ายทุบเรียบร้อยแล้วนะฮะ

หมอปลาว่ายังไงบ้างเรื่องการทุบรูปปั้นนี้

มันคือรูปปั้นที่ปั้นขึ้นมาจากปูนธรรมดาธรรมดานั่นแหละ
มั่นใจว่าไม่เกิดอาเภษอะไรทั้งนั้นแหละ
หมอปลายังได้ฝากถึงลูกศิษย์ของพระธรรมกรหรือนายธรรมกรนะครับ
อัฐิของท่านควรเก็บไว้ในที่ที่เหมาะสม
อย่างเช่นที่วัดหรือสถูปเจดี

เพราะตรงที่เป็นเจดีปัจจุบันนี้คุณนะ
เป็นทั้งจุดเผาแล้วก็จุดที่เก็บอาทิตเนี่ย
มีการนำหินมาทับถมไว้แบบนี้นะครับ
ก่อนหน้านี้คือมีลูกศิษย์ลูกหาบางคนบอกว่า
หรือว่าเราจะทำเจดีขาวให้เป็นเจดีจริงจังเลยนะครับ

อันนี้เป็นความประสงค์ของพระธรรมกรเขานะครับ
แต่ว่าหมอปลาบอกว่าอย่าเอาหินมาทับถมไว้แบบนี้เลย

ถ้าจะไปเก็บไว้ในสถูปอะไรอย่างนี้มันน่าจะเหมาะสมกว่า
แต่เอาจริงนะคุณสืบสกุลเรื่องนี้

ตัดสินร่วมกันระหว่างกองทัพกับมณฑลทหารบกที่ยี่สิบ
ว่าจะทำยังไงต่อเพราะว่ามันยังมีสิ่งปลูกสร้าง

ใช่นะครับก็ต้องสำรวจตรวจสอบต่อนะครับ
สิ่งปลูกสร้างอะไรที่ผิดตามหลักคำสอนของศาสนา
หรือว่าจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวดี
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ถามว่าทำเลนี่สวยไหม

ได้เดินทางไปที่พักสงภูหินกองอีกครั้ง

เมื่อเช้านี้ไปสอบถามทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัคร
อำเภอเมืองหนองบัวลำพูที่ทำการทุบแล้วก็ขนย้ายเศษรูปปั้น
ที่ถูกทำลายเมื่อวานนี้นะครับว่าตอนนี้เศษปูนเหล่านั้นเนี่ย
ถูกนำไปทิ้งไว้ที่ไหนนะครับทางเจ้าหน้าที่ก็ตอบบอกว่า
ก็ไปทิ้งไว้ที่กองขยะของเทศบาลเมืองนั่นแหละครับ
โดยได้ทำการทุบย่อยจนเป็นเศษเล็กน้อยแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราก็สอบถามอาสาสมัครอีกว่า
หลังจากที่ขนเศษปูนรูปปั้นไปทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เมื่อคืนนะฮะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรือ เปล่า อืม เออเออมีอะไรไหมคะ
อาสาสมัครทุกคนตอบว่าสบายดีครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ
โดยเฉพาะคนที่เป็นคนลงมือทุบบอกว่าพวกผมก็นอนหลับสบายดีครับ
เพราะว่าเมื่อวานเหนื่อยเหนื่อยจากการออกแรงทุบเหมือนกัน
ไม่มีอาถรรพ์ใดเกิดขึ้นครับ
ส่วนวันนี้ขึ้นมาสำรวจพื้นที่ที่พักสงภูหินกอง
สภาพโดยรวมของพื้นที่ของที่พักสงฆ์แห่งนี้ก็เงียบนะครับ
มีแม่ชีกับลูกศิษย์สามคนก็ล้างถ้วยล้างจาน
บริเวณที่เคยมีรูปปั้นนะครับตอนนี้ก็โล่ง
เหลือแต่ร่องรอยพื้นที่ด้านบนที่มีรอยปรากฏอยู่บ้าง
ตรงนี้นิดหน่อยนะครับรอยฐานที่ถูกทุบไปนะครับ
ส่วนชิ้นต่างชิ้นส่วนต่างก็ช่วยกันเก็บกวาดออกไป
หมดสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะฮะเรื่องของการตายผิดปกติเนี่ยนะครับ
ของนายธรรมกรเนี่ยนะฮะตำรวจบอกว่ายังคงอยู่ในขั้นตอน
ของการรวบรวมพยานหลักฐานสอบปากคำบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
สอบปากคำพระสอบปากคำชีลูกศิษย์ลูกหาไปมากกว่ายี่สิบปากแล้ว
ถูกต้องแล้วก็รวมถึงไอ้เครื่องที่บอกว่าลักษณะคล้ายกิโยตินที่ลูกศิษย์เนี่ยนะคะ
เอาไปแล้วก็ไปเจอที่วัดป่าถ้ำเพียอินที่อุดรเนี่ย
คือต้องเอามาแล้วมาลองประกอบดูนะว่ามันสามารถที่จะตัดหัวได้จริงไหม
ใช่เพราะว่าเครื่องตัดศีรษะตัดหัวตรงนี้มันถูกลื้อไปนะ
ลื้อไปไม่เห็นเห็นแต่โครงเล็กน้อยเท่านั้นเอง
แล้วก็เป็นทั้งโครงเหล็กแล้วก็ไม้เมื่อสักครู่นี้
ตำรวจต้องรวบรวมพยานหลักฐานว่ามีใครรู้เห็นต่อการเสียชีวิตของนายธรรมกรบ้างหรือไม่นะครับ ค่ะ